คุณผู้ชมจำได้ไหมคะเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปว่ามีผู้หญิงคนนึงอะค่ะ
ชื่อว่านางสาวดูสิตาอายุยี่สิบเอ็ดปีมีอาการคล้ายมีอะไรบางอย่าง
เข้าสิงเหมือนผีสิงเหมือนผีเข้าร่างอย่างนี้ค่ะ
แฟนนุ่มทนไม่ไหวบอกว่าโอ้โหเธอมีอาการมาสามปีแล้ว
อยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อยนี่คืออาการของเธอ
เมื่อวานหมอปลาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่าวันนี้จะไปแล้วก็ไปจริง
เมื่อช่วงเย็นนะคะหมอปลากับทีมงานไปที่บ้านเอื้ออาทรบึงกลุ่มค่ะ
ไปพบกับนางสาวดูสิตาและแฟนนุ่มนะคะหมอปลาก็ไปสอบถามอาการ
จับมือโอ้โหเธอเริ่มร้องไห้
แล้วก็บอกให้หมอปลาปล่อยมือ แล้วก็บอกว่าขอโทษ

กำไว้ ปล่อย ปล่อยหนู
ไม่หนู
หมอปลาได้บอกกับนางสาวดูสิตาว่าให้ตามหมอปลาไปรักษาตัวที่บ้านอาทิตย์หนึ่งได้ไหม

หมอปลาบอกว่าเธอเป็นคนจิตอ่อนค่ะผู้หญิงคนนี้
เวลาเดินผ่านจุดที่มีพลังงานแฝงก็จะมีสัมภเวสีมาสิงร่าง

เวลาไปพบแพทย์ก็จะวินิจฉัยแค่ว่าเป็นอาการเครียดนอนไม่ได้วิตกจริตร่างกายสู้ผอม
แฟนนุ่มของนางสาวดูสิตาก็เชื่อเรื่องศัยศาสตร์
ก็เลยคือเหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองเหมือนมีองค์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยฝากไปถึงคนที่บอกว่าเห็นผีแต่ไม่สามารถช่วยเหลือคนได้เนี่ยนะคะ
อย่าไปทัก เพราะว่าก็สงสารคนที่เขาจะไปหลงเชื่อ
ที่จะมา เจอแฟนคนนี้ เขาบอกว่าน้องมีคือหมายความว่าน้องเนี่ยพอโดนพลังงานเข้ามาแฝงเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้พอไปโรงพยาบาลปั๊บหมอก็จะหาโรคไม่เจออยู่แล้ว ก็จะตีว่าเครียด นั่นคือตับหลักของวิทยาศาสตร์ ซึ่งถ้าให้ผมช่วยเนี่ยผมยินดีช่วยอยู่แล้ว แต่อัไม่ เป็นยังไงไอ้ที่น้องมีเนี่ย อืม อืมอืม อืม นนี้ผมก็อยากจะฝากถึงพวกที่อ้างตนว่าเห็นผีสัมผัสได้ต่างๆนะ

ถ้าคุณสัมผัสได้เนี่ยคุณอย่าดีแต่สัมผัส
คุณต้องลงมาช่วยเขาด้วยสงสารคนที่เกิดจากสภาวะจิตอ่อน
แต่ว่านะคนเหล่านี้แก้ไขง่ายนิดเดียว

พอไปหาพวกมันพวกมันปั๊บมันก็ทักอีกแล้วก็ทำให้จิตเราตกอีก
นี่ค่ะสุดท้ายเธอก็ตกลงที่จะไปรักษาตัวที่บ้านหมอปลาสัปดาห์หนึ่ง
แต่คุณผู้ชมคะนักจิตบำบัดค่ะดรวัลลบปิยมโนธรรม
คุณหมอก็บอกว่าจริงแล้วกรณีของนางสาวดูสิตาเนี่ย
อาจจะเข้าข่ายความผิดปกติทางความคิดอารมณ์พฤติกรรม
กลุ่มเหล่านี้พอเจอปัญหาที่ถูกทำร้ายอย่างเฉียบพลัน
ก็จะแสดงอาการออกมาด้วยอาการแบบตัวเกร็ง
ซึ่งมาจากโรคทรอมา วิธีการรักษาต้องค่อยๆกระตุ้นเหตุการณ์

โชว์ มากแปล ว่า เอ่อมีปัญหาคือ เจอเหตุการณ์มัน จะแต่งน้อง เขาอะไรนักหนา
มันทำร้ายอย่างเฉียบพลันเนี่ยรวดเร็วมาก
อันนี้ค่อยๆหายไป อันนี้เรียกว่า healing trauma
อืมก็นี่นะคะในมุมของนักจิตบำบัดก็มองในมุมตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยอะนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวรอดูนะคะว่าหนึ่งสัปดาห์ในการไปรักษาอาการกับหมอปลา
อาการของเธอจะดีขึ้นไหมแต่หมอปลายืนยันว่าน่าจะหายเป็นปกติได้